ปิดท้ายมาเรื่องไอทีกันบ้างดีกว่า

โอ้โห มี นวัตกรรม เออ ใส่กันอยู่ ชอบเซลฟี่ค่ะเรื่องถนัดของ สาวๆ คนนี้แหละ ก็นี่แหละ ชอบเซล ฟี่น่ะ

พาไปดูโดรนเซลฟี่กันค่ะ

คือดิฉันต้องลงทุนขนาดนี้ใช่ไหมคะ เรามาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหมคะ

ซื้อโดรนเพื่อถ่ายเซลฟี่ มันแพงกว่ามือถือไหมคะที่ฉันถาม
เออราคาเดี๋ยวบอกตอนหลังนะคะ
โดรนนี้ค่ะเป็นหนึ่งแกดเจ็ตที่น่าสนใจนะคะ
ที่เมืองปักกิ่งประเทศจีนค่ะ
โรนตัวนี้เป็นโดรนขนาด สี่ ใบพัดที่ขนาดเล็กมาก
น้ำหนักเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดกรัมเท่านั้นเอง
สามารถพับแล้วก็พกพาไปไหนต่อไหนด้วยได้นะคะ
โดรนสามารถถ่ายภาพด้วยความละเอียดสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซล
ซึ่งก็มาพร้อมกับระบบกันสั่นนะคะ
มีฟีเจอร์ถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยการหมุนรอบตัวเองด้วย
แล้วก็มีระบบตรวจจับและติดตามใบหน้า
ทำให้สามารถบันทึกภาพได้โดยไม่หลุดโฟกัส

อยากคุณเขมสอนคุณอรัชพรอยากจะถ่ายหน้าเซลฟี่

เขาบินไปรอบก็คือหน้าของคุณเนี่ยก็จะถูกตามเอาไว้

จะถ่ายวีดีโอกระโดดอยู่ในทุ่งย่าหรือยังไงดี
จะได้มุมที่เท่นะคะไม่ต้องมีช่างภาพส่วนตัว
เขาเรียกว่ามีโดรนตรงนี้ก็ไปถ่ายที่ไหนก็ได้
เที่ยวคนเดียวก็ได้ผู้หญิงยุคใหม่
ไปเที่ยวคนเดียวเหมือนมีคนถ่ายให้ให้ใครก็ได้ยื่นมือ
ทำเป็นยื่นมือมา ถูกนะคะทำให้เนียนนะคะ ตัวโดรนค่ะ
ทำมาจากโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มยางนะคะ
พื้นที่เก็บข้อมูลอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์
เมื่อกดเปิดสวิชเนี่ยแล้วก็ถือโดรนค้างไว้ในระดับนาบกับระนาบกับพื้นเนี่ยนะคะ
โดรนทรงตัวได้ปุ๊บก็จะสามารถใช้งานได้ทันที

แล้วคือลักษณะรูปลักษณ์เขาดูดี
นะ ดูเบาอะ ดูดี เออดูดี เออ เออ นะคะ

เอาเป็นบาทค่ะ เออ ต้องหมื่น สิ หมื่นบาทหลักหมื่นบาท

นี่แปลว่าคุณอรัชพรมีสิทธิ์เสียเงินนะคะ
เพราะว่าถูกกว่าที่คุณรัชพรเดาไว้

ก็ซื้อมาเพื่อที่จะให้เฟื่องกับพี่มิวได้ใช้ด้วย

คนเท่าไหร่นะสองหมื่นหนึ่งคนละเจ็ดพัน

เอ่อสปอนเซอร์จากไทยรัฐทีวีแล้วกัน

ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทก็ขายอยู่
ยังไม่จังหวะยังไม่วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
ร้อย ดอลลาร์นั่นแหละก็แปรผันตามค่าเงินนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นพัฒนาปรับปรุงอีกเล็กน้อยซึ่งอาจ
จะราคาถูกกว่านี้พอปรับปรุงได้แล้วปล่อยออกมา
ไม่ต้องเสียตังค์ทำไมต้องขาดตัวเองตลอดเวลา
สาววัยใกล้หลักสี่อย่างพี่มิ้วง่ายสุดใช้น้องนี่แหละถ่ายให้
อายุเยอะแล้วใช้เด็กไม่กล้าปฏิเสธ

ถ่ายให้เจ๊หน่อยไม่ต้องเสีย
ตังค์ ดีไหม เอาเหรอ เออ แต่มันไม่ถูกใจเปล่า แต่อันนี้ไม่มุมสู
ด้วยนะ คะพี่มิ้ว อ๋อเหรอ เคลื่อนไหวได้ไม่แบบว่าเต็ม ที่ใช่

เดี๋ยวหนูปีนขึ้นไปข้างบนจะได้ภาพมุมสูง

ชอบลอง ลองแยบๆไปสักพักเดี๋ยวจะลองซื้อ เดี๋ยวจะลอง
ดีค่ะดีน่าสนใจ ค่ะ